จังหวะนี้ จริง เนี่ยออกจากอาคารผู้โดยสารมาปุ๊บ
คือฟิลของแรงงานที่เดินทางกลับมาได้
ครอบครัวดีใจมากแล้วนะแต่กลุ่มนี้
คือกลุ่มที่ถูกจับเป็นตัวประกันแบบไม่รู้ชะตากรรม
คือมันคนละอารมณ์นะ มันคนละอารมณ์จริง
อารมณ์คืออันนั้นน่ะหนีแค่ภัยสงคราม
แต่อันนี้ถูกจับไปเป็นตัวประกัน
ใจวิวทุกวันใจวิวลูกฉันน่ะผัวฉันน่ะลูกฉันน่ะผัวฉันน่ะ
ใช่แล้วนี่พ่อแม่วิ่งไปสวมก่อนเลยค่ะ
นายพรสวรรค์ปิณกาโลอายุสามสิบปีนะคะ
นี่คือหนึ่งในสิบเจ็ดแรงงานไทยที่ถูกฮามาสเนี่ย
จับเป็นตัวประกันแล้วก็ปล่อยตัวมา
โอ้โหพ่อแม่ลูกได้เจอหน้ากันนี่ก็กอดกันแบบนี้
ร้องไห้แล้วดูทำอะไรทำอะไร
ผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญ
หลังจากที่กลับเหยียบแผ่นดินแม่ได้อย่างปลอดภัย
เมื่อวานกลับมาด้วยเที่ยวบิน แอล วาย ศูนย์แปดหนึ่ง จากอิสราเอลนะคะ

แล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นายปานปรีพหิตธานุกรเนี่ย

ก็ไปรอรับกลุ่มแรงงานที่ถูกปล่อยตัวมานะคะ

เมื่อวานนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการอยู่ที่อุตรดิษฐ์
แต่พอรู้ว่ากลุ่มแรงงานกลับมา
นี่ก็วีดีโอคอลมาหาค่ะ
แสดงความยินดีมาถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบ
ลองฟังช่วงวีดีโอคอลหน่อยค่ะ คนที่ยังติดค้างอยู่หรือเปล่าครับ ก็มีกำลังใจดีขึ้นมากเลยครับท่านครับ
รื่องคนไทยที่ยังติดอยู่เป็นไงบ้างครับ พอจะทราบข่าวกันบ้างไหมครับ คือ อันนี้เราไม่ทราบจริงๆครับท่านครับ ไม่ไม่ทราบเลยนะครับ เราอยู่ที่นั่นเป็นไงบ้างครับ ครับผม

ไม่ถึงกับ เลวร้ายครับผมดีดีครับผม
ดูแลดีพอ ประมาณไม่ถึงกับเลวร้ายอืม
แรงงานที่ถูกจับเป็นตัวประกันวีดีโอคอลคุยกับนายกนะคะ
ซึ่งกลุ่มแรงงานไทยที่เดินทางกลับมา
ก็ได้ยืนไว้อะไรเนี่ยค่ะช็อตนี้
ให้กับแรงงานที่เสียชีวิตทั้งสามสิบเก้าศพ
แล้วก็สำหรับตัวประกันชาวไทย สามสิบสอง คน
จนถึงตอนนี้ได้รับการปล่อยตัวแล้วยี่สิบสามคนนะคุณผู้ชม
เหลืออีกเก้าซึ่งทางการไทยเอง
ยังคงประสานขอความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
แล้วเดี๋ยวก็จะพาเดินทางกลับบ้านทั้งหมดนะคะ